คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปอีกหลายที่ค่ะ

นับเวลาอีกห้าวันเหลือเก็บข้อมูลกันไปก่อนนะฮะ
พาไปเลยค่ะนี่ค่ะไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็ไปแก้บนด้วยกับกุมารไอ้ไข่ที่วัดหนองทองสุโขทัยนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณพิชชาภาศรีแก้วอายุสามสิบปี
ชาวบ้านของที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยนำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่เลยนะคะ
ไปแก้บนกุมารไอ้ไข่ซึ่งมีทั้งชุดทหารรองเท้าหนังสติ๊กประทัดปืน
รถถังของเล่นเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ไปขอพรจากกุมารไอ้ไข่นี่
แล้วปรากฏว่าสมหวังดังปรารถนาก็เลยชักชวนญาติพี่น้องเดินทางกลับมาแก้บน
แล้วยังได้เลขเด็ดกลับไปอีกด้วยนะ อืม
เลขเด็ดจากลูกปิงปองในหายสีทองนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้
ตรงนี้แหละค่ะ ล้วงขึ้นมาเร็วล้วงขึ้นมา จะทันเห็นไหมเนี่ย มันมีลูกปิงปองอยู่เขาก็เอาไอ้เนี่ยไอ้กระบวยเนี่ยตักขึ้นมา ทันไหม นี่แหละค่ะ

โชว์ให้ดูแล้วกัน อ่ารอภาพนิดหนึ่งตามนั้นครับคุณผู้ชม
อะไม่ต่างจากที่บริเวณวัดท่าใหม่อิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
บรรยากาศก็คึกคักเหมือนกันชาวบ้านพาไปขอโชคลาภจากรูปหล่อทองเหลือง
ไอ้ไข่ลูกแม่อินะคือแต่ละที่เขาจะมีชื่อแตกต่างกันไปนะใช่ค่ะ
ไข่เศรษฐีไอ้ไข่นั่นไอ้ไข่นี่อันนี้คือไอ้ไข่ลูกแม่อิ
เพราะว่าอยู่ที่วัดท่าใหม่อีกนะฮะก็เขาบอกว่าสองงวดที่ผ่านมา
ชาวบ้านเนี่ยถูกลอตเตอรี่มรวรรณเลขท้ายสองตัวรับโชคกันไปทั่วหน้า
นะก็คือสี่ศูนย์แหละนะพอมางวดนี้ชาวบ้านก็ไปส่องกัน
ตามความเชื่อนะฮะเอาโทรศัพท์มือถือส่องไปที่รูปหล่อไอ้ไข่
เผื่อมันจะมีอะไรปรากฏขึ้นมานะบางคนก็ตาดีก็บอกว่าเห็น
ที่ขามีตัวเลขขึ้นมาไอ้ไข่จะมาให้โชคนะฮะกรรมการวัดก็บอกว่า
วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีชายหญิงคู่หนึ่งเข้ามาขออนุญาต
นำสร้อยเป็นสร้อยคอเป็นทองไมครอนหรือว่าทองชุบเนี่ยแหละ
คล้องคอที่รูปปั้นไอ้ไข่แล้วบอกว่ามาขอมั่นหมายไว้ก่อนนะ
ถ้าลูกช้างถูกรางวัลที่หนึ่งนะไอ้ไข่นะเดี๋ยวจะเอาทองจริงมาใส่ให้แก้บนต่อไป
ตอนมาขอเอาทองชุบมา เดี๋ยวกลับมาใหม่จะเป็นทองจริงเขาว่างั้นเออ

เอาไปดูเรื่องของพญานาคกันหน่อยนะครับ

มีเสียญพญานาคโผล่ออกจากพื้นดินนะครับสูงเด่นสง่ากว่าสองเมตร
เป็นที่แปลกตาแก่ผู้พบเห็นนะครับ

ร่วมแรงร่วมใจกันปั้นเสียนพญานาคนี้นะครับ
เพื่อให้สาธุชนได้มากราบไหว้บูชานะครับ
เพราะเชื่อกันว่าพญานาคจะช่วยดนบันดาลให้โชคลาภ
แก่ผู้ที่มาเคารพเส้นไหว้นะครับ
จากเสียญพญานาคอันนี้นะครับ
ที่ดูคล้ายๆโผล่โผล่พ้นพื้นดินขึ้นมานะครับ

พาไปที่วัดศรีนวรัฐอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้านะคะ
ตอนนี้คือต้องบอกว่ามันเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
ทางผู้ดูแลวัดเขาก็เลยมีการนำผ้าคลุมไหล่มาคลุมไหล่
ให้กับหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งสี่พี่น้อง
เพื่อคลายความหนาวตามความเชื่อ
พี่น้องประกอบด้วยเจ้าแม่ศรีสุวรรณ
เจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีและเจ้าแม่ศรีสุดาค่ะ
คุณผู้ชมโฟกัสไปที่เจ้าแม่ศรีสุวรรณนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าถ้าสังเกตดีเนี่ย
ขอบตาของหุ่นเจ้าแม่ศรีสุวรรณเนี่ย
คล้ายกับจะมีคราบน้ำตาราวกับว่า
เหมือนคนที่เพิ่งผ่านการร้องไห้มา

ก็เลยพากันแปลกใจว่าเอ๊ะจะเป็นลางบอกเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า

เป็นเรื่องของคราบน้ำฝนที่อาจจะมีรอยรั่วของหลังคา
แล้วก็หยดลงมาที่บริเวณนี่
น้ำตาของหุ่นเจ้าแม่พอดิบพอดีหรือเปล่า

ไปที่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยฮะ

ชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้อง
อายุมากกว่าสองร้อยห้าสิบปีแล้วครับนะฮะ
คนตาดีก็เห็นแล้วก็ซิบบอกมา

งวดนี้เลขนี้นะเอาไปเสี่ยงโชคนะ
เออแต่เขาก็ไม่ได้บอกมาให้เราพูดนะ

ถูกขึ้นมาถูกขุดขึ้นมาจากแม่น้ำ

ชาวบ้านเขาฝันเห็นแม่ตะเคียนบอกว่า

ก็เลยไปจ้างรถแบ็คโฮลไปขุดขึ้นมาจากน้ำ
ชาวบ้านก็นิมนต์อันเชิญไว้ตรงนี้ละกันนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ถูกรางวัลกันต่อเนื่อง

ไปที่วัดใหม่โคกมรุมครับ

ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคพากันไปขอโชคลาภจาก
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่มีมากถึงห้าสิบต้น
รวมถึงขอเลขเด็ดจากเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนด้วยนะครับ
นางสาวธนการจินานุสรเขาเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
เอาปลาทูน่ากระป๋องมาให้เจ้าโทนนะครับ
แล้วก็อุ้มไปเสี่ยงทายที่แผงลอตเตอรี่

ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนะครับมาจากจังหวัดนครปฐม
บอกว่าส่องหาเลขเด็ดที่หลังคอของเจ้าโทนนะครับ
เห็นเป็นเลขทั้งสองหลักและสามหลักจะเอาไปเสี่ยงโชคเหมือนกันครับ
ไปที่วัดสว่างอารมณ์กันบ้างนะครับ
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
คักไปด้วยนักเสี่ยงโชคที่แห่ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันตลอดทั้งวัน

มีผู้คนแวะเวียนไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ตาทองงิ้วรายยังไม่ขัดสาย
เพราะเชื่อกันว่าตาทองจะให้โชคนะครับ
โชคให้ลาบกับผู้เดือดร้อนแล้วก็ยากจน
นางสาวหน่อยเล้าอารีเป็นแม่บ้านชาวกรุงเทพมหานครบอกว่า
เคยโชคดีรับทรัพย์ไปนะจากเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์เนี่ยนะ
ก๊อฟช่วยคุณผู้ชมดูหน่อย นะฮะยังไง
ตาทองงิ้วรายนี่แหละสองงวดแล้ว
งวดนี้มีเลขเด่นเห็นชัดอยู่ สองสาม ตัวนะครับ
ก็ลองไปหาลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันนะครับ